วลีที่ว่าฉันเกิดในรัชกาลที่ เก้า ก็ถูกนำมาใช้
ทั้งในโลกออนไลน์แล้วก็ถูกนำมาเป็นคำ
ชาวไทยที่ได้เกิดมาบนแผ่นดินของในหลวงรัชกาลที่เก้านะคะ
นอกจากนั้นแล้ววลีนี้ก็ยังถูกนำมาเป็นชื่อเพลง
ผ่านการเรียบเรียงแล้วก็แต่งโดยคุณเสกโลโซหรือว่าเสกสรรสุขพิมาย
เพื่อสื่อความหมายถึงพระบาทสมเด็จพระปรมินมหาภูมิพลอดุลยเดชค่ะ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีได้มีโอกาสไปสัมภาษณ์พิเศษคุณเสก
หลังจากที่ได้บันทึกเทปเสียงเสร็จหลังที่ห้องอัดนะคะ
ไปติดตามเรื่องนี้จากคุณรัชตะวันโภชนุกูลค่ะ
พระโพธิสมภารมีพ่อหลวงยึดเหนี่ยวหัวใจท่านทรงรักและห่วงใย ประชาชน ในช่วงที่ประเทศไทยนั้นตกอยู่ในห้วงเวลา
แห่งความโศกเศร้าและความสูญเสีย
สิ่งหนึ่งที่เราได้เห็นจากประชาชนคนไทย
นั่นก็คือน้ำใจและพลังแห่งการแสดงออกถึงความรัก
ที่มีต่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ เก้า
เช่นเดียวกับศิลปินท่านหนึ่งค่ะที่ต้องการจะถ่ายทอดความรู้สึกของตัวเอง
ที่มีต่อพระองค์ท่าน ผ่านตัวหนังสือและท่วงทำนองเพลง
กลั่นกรองความรู้สึกออกมาเป็นบทเพลงที่มีชื่อว่า
ฉันเกิดในรัชกาลที่เก้า โดยเสกสรรสุขพิมายค่ะ
ฉันเกิดในรัชกาลที่เก้า วินาทีที่พี่เสกแต่งเพลงนี้ค่ะ
เรารู้สึกอะไร เราเห็นอะไร เราอยากจะถ่ายทอดอะไรออกมาคะ
ตอนที่ ผมคิดจะแต่งเพลงนี้เนี่ย ต้องใช้เวลาประมาณ สองสาม วัน
หลังจากที่ ในหลวงของเราเนี่ยท่านสวรรคตนะครับ
แล้วเราก็ เรียกว่า ไตร่ตรองดูว่า
เวลานี้เป็นเวลาที่สมควรหรือยังที่เราจะ แต่งเพลง
ใช้เวลาประมาณ สองสาม วัน แล้วก็มีความคิดว่า
เราเองอยากแสดงความ รู้สึกของเราออกมาในอาชีพของเรา
นั่นคือผมเป็นนักร้อง นักดนตรีเพราะฉะนั้นผมเองก็ต้องแต่งเพลง
ตอนตัดสินใจนี่นานมากแต่ว่าตอนที่แต่งนี่ใช้เวลาแป๊บเดียว
เพราะผมแต่งด้วย ด้วยความรู้สึกของตัวผมเอง
ที่อยากจะบอกคนประเทศนี้แล้วก็อยากจะบอกกับพระเจ้าอยู่หัวของเราว่า
เรารักพระเจ้าอยู่หัว แต่ชื่อเพลงเนี่ยพี่อยากจะ
ผมอยากจะให้ มีความเป็น เรียกได้ว่า หนึ่งแตกต่าง
สองก็คือเขาเขาตอนนี้กำลังในในโซเชียลในต่างๆเนี่ยเขาจะ
เขาจะเขียนแบบนี้กันเสร็จแล้วก็ ผมก็เลยจะบอกว่า
คำว่าฉันเกิดในรัชกาลที่เก้าเนี่ยคือคือเป็นทุกคน

ในแต่ละท่อนแต่ละท่วงทำนองเพลง
จริงเพลงเพลงนี้ไม่ไม่ไม่ต้องแปลเลย เพราะมันเป็นภาษาที่ตรงมาก
ก็คือ ไม่ได้ ไม่ได้ เรียกว่าเขียนอะไรซับซ้อน

ผมเชื่อว่าคนในประเทศนี้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เจ็ดแปดสิบเปอร์เซ็นต์ เกิดในรัชกาลที่
เก้า นะครับ เพราะว่า พ่อหลวงของเราก็ครองราชย์เจ็ดสิบ ปี
ดังนั้นเนี่ยก็ไปโดนใจคนที่เขาเกิดในในรัชกาลที่เก้า
เป็นท่อนที่เรียกว่าที่มีความหมาย
เพราะว่าผมก็เขียนว่าจากนี้ชีวิต จากนี้ชีวิตจะเป็นอย่างไร

ก็จะจดจำคำสอนของพ่อที่บอกไว้
ฉันจะเป็นพลังของไทยตลอดกาล

ด้วยความที่ พ่อเนี่ย นามว่าภูมิพล

ผมก็เอาคำนี้จะเป็นพลังของประเทศไทย
เราก็จะเป็นพลัง ตัวน้อยๆของพ่อเนี่ยของลูกพ่อหลวงของเราเนี่ย

สิ่งที่ ผม อยากจะบอกในเรื่องของการเป็นศิลปินของผม
แล้วก็การเป็นที่เราได้มีพระราชาของเรา
ในหลวงของเราเป็น นักดนตรีที่เก่งกาจมาก
เพราะฉะนั้นผมเองก็ เรียกได้ว่าเป็น ผู้ที่อยู่ในประเทศนี้
ที่มีพระมหากษัตริย์ เก่งในเรื่องดนตรี
ดังนั้นเราเองก็เรียกได้ว่าต้องมีความมุ่งมั่นพัฒนา
ที่จะสร้างงานสร้างดนตรีของเราเนี่ยให้
ให้สมกับเป็นลูกของพระมหากษัตริย์ที่เก่งเรื่องดนตรี
ผมก็ เป็นนักเขียนตัวน้อยนิดเป็นประชาชนตัวเล็กๆนะครับ
ไม่อาจเอื้อมที่จะ บอกแต่ท่านคง
ถ้าท่านได้ฟังก็คงจะ เป็นพระคุณอย่างมาก
การที่เราได้แสดงความดีความจงรักภักดีต่อพ่อหลวงของเรา
การแสดงความเชิดชูอะไรต่างๆนี่คือสิ่งที่ดีงามมากนะครับ
แล้วก็เป็นสิ่งที่ผมเชื่อเหลือเกินว่า
พ่อหลวงของเรานั้นได้ทรงทราบแล้วก็คงจะดีใจ
ยิน แม้ร้องไห้ น้ำตา ไหลทั่วแผ่นดิน แต่อยากจะร้องเพลง
งให้พ่อได้ยิน ว่าฉันรักพ่อ แต่อยากจะร้องเพลงให้พ่อได้ยิน